พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะครับว่าวิธีการปรับตัวและเอาตัวรอดในยุคที่ราคายางพารานั้นมีราคาตกต่ำประมาณ สาม กิโลร้อยบาท สี่ กิโลร้อยบาท
แต่ว่าหน่วยงานต่างก็เร่งแก้ไขปัญหานี้เพื่อยกระดับราคาให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ชาวสวนยางบางส่วนในพื้นที่ภาคใต้ครับไม่รอให้ใครมาช่วยเหลือ
ตอนนี้พึ่งตัวเองก่อนเป็นหลักนะครับ
บางส่วนนั้นนอกจากปลูกยางพาราแล้วก็ใช้วิธีการเลี้ยงหอยทะเลครับ
แล้วก็นำไปขายสร้างรายได้ตกเฉลี่ยนะครับคุณผู้ชม

ติดตามรายละเอียดและวิธีการในการปรับตัวเอาตัวรอดครั้งนี้จากรายงานพิเศษครับ
หอยนางรมสดๆ หอยตะโกมตัวโตๆ เป็นผลผลิตของมนัสสินยานันท์

มนัสเล่าว่าเดิมทำสวนยางอยู่ สามสิบ ไร่

ตัดสินใจกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรหรือทกศจำนวน สามหมื่น บาท
เพื่อมาลงทุนซื้อเรือเพราะตั้งใจจะทำมาหารายได้เสริม
ที่แรกเลยนะสมัยก่อนก็ทำอาชีพกรีดยางพาราเป็นหลักนะ
เพราะอาชีพประมงเนี่ยเราก็แค่มาหาเลี้ยงชีพ
บางทีช่วงเย็นๆกลางคืนเราก็ออกมาเดินส่องทำอะไร
ตามชายฝั่งเขาเรียกประมงชายฝั่ง กุ้งมั่งปูมั่งปลามั่งแล้วหากินง่ายๆ
เพราะในอ่าวเนี่ยมันสมบูรณ์สมัยก่อนนะนะ
แล้วก็มามีครอบครัวเนี่ยแล้วก็เลยหันเหอาชีพมาซื้อเรือดีกว่า
การจะซื้อเรือลำนี้ก็ไม่มีตังค์
ดีก็ได้กู้ธกสมาครั้งแรกรู้สึกจะสองสามหมื่นบาท
ปัจจุบันอาชีพเลี้ยงหอยทะเลกลายเป็นอาชีพหลักแทนการทำสวนยาง
สำหรับผมนะเรื่องยางเนี่ย
ผมว่าสมัยก่อนเป็นอาชีพหลักนะ
แต่ที่ผมผมมองแล้วกลายเป็นอาชีพเสริมผมแล้ว
ยางถูกอย่างช่วงเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อ ปลายเดือนธันวา

แล้วพอปีใหม่เข้ามาเนี่ยมันเหลือสิบสาม สิบสี่ผมหยุดเลย
เนี่ยผมหยุดเลยหยุดมาประมาณครึ่งเดือนละ หยุดเลยถามว่าผมไม่ได้เดือดร้อนไงคือพูดง่ายๆว่าเออยางมันถูกเกินแล้วก็เอาต้นไว้เดี๋ยว
ยางเนี่ยยังไงราคามันไม่ทรงที่อยู่งี้หรอกมันจะก็เยอะไปอีกแต่ผมคิดว่าทำไปได้สักยี่สิบยี่ห้าพอใจละยี่สิบยี่ห้าแล้วก็มีรายได้วันพันกว่าบาทพันพัน
แต่ละปีหอยทะเลจะให้ผลผลิตประมาณ สี่ร้อย ตัน
สร้างรายได้ให้กว่า สี่ ล้านบาท

มาณ สองล้านบาท ความได้เปรียบของการเลี้ยงหอยที่บริเวณปากแม่น้ำเวนี้นะคะ
ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของน้ำค่ะ ซึ่งได้แร่ธาตุมาจากดินภูเขานะคะ
และนอกจากนี้ก็ยังได้ความสะอาดของน้ำจึงทำให้หอยของที่นี่มีคุณภาพดีกว่าที่อื่นค่ะ
เนื้อหอยตระโกมและหอยนางรมที่มีแหล่งกำเนิดจากที่นี่จะหวานอร่อยกว่าที่อื่น
ทำให้หอยทะเลจากแหล่งผลิตนี้เป็นที่ต้องการของพัฒนาคารชั้นนำจากกรุงเทพมหานคร
มักจะสั่งจองออเดอร์ล่วงหน้า
นอกจากนี้การทำฟาร์มหอยทะเลยังต่อยอดทำให้มนัสทำโฮมสเตย์กลางทะเล

แม้ว่าราคายางพาราจะตกต่ำทำรายได้ไม่ดีเท่าการเลี้ยงหอยทะเล
แต่มณัฐก็ยืนยันว่าจะคงอาชีพสวนยางต่อไป
เพราะมองว่าอาชีพนี้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นความผูกพัน
พร้อมย้ำว่าชาวสวนยางควรหารายได้เสริม
ไม่พึ่งพารายได้จากยางพาราเพียงอย่างเดียว
ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงให้กับเกษตรกรเอง อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน